คุณผู้ชมเรื่องกินเรื่องใหญ่เราจะพาไปกินอาหารสูตรโบราณทั้งคาหวาน
ว่ากันว่ามีเมนูอะไรบ้างนั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลยครับ
อาหารไทยคืออาหารที่ใครๆก็หลงรักทุกยุคทุกสมัยค่ะ
วันนี้ตลอดข่าวก็เลยหยิบอาหารไทยโบราณที่หาทานยาก
แต่ก็แฝงไว้ด้วยเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของชาวบ้านมาฝากกัน
ทั้งขาวและหวานจะมีอะไรน่ากินบ้างนั้นไปชิมพร้อมกัน
เริ่มกันที่แกงส้มระกำป่าปลากดโบราณ
ใครจะรู้ว่ารกรรมก็เอามาทำแกงส้มได้ค่ะ
ไปกันที่ร้านคลองศกแคมป์บ้านใหญ่ซอยสองถนนสุราชตะกัวป่า
ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราชธานี
ที่นี่เขามีเมนูซิกเนเจอร์อย่างแกงส้มระกำป่าปลากดโบราณ
อาหารวิถีโบราณของชาวบ้านค่ะ
ซึ่งในกรรมวิธีการทำนั้นเขาก็จะนำลูกระกำป่าที่มีความเปรี้ยว

เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีการปลูกมะนาวค่ะ
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
เพียงแค่นำผลระกำป่าที่มีกลิ่นหอมมาปอกเปลือก
และก็เอาเมล็ดออกก่อนนำผสมลงไปในแกงส้ม
นอกจากจะได้ความเปรี้ยวจากระกำแล้ว
แกงส้มชามนี้ก็ยังได้ริมรสของเนื้อระกำด้วย
ทำให้แกงส้มระกำป่าปลากดโบราณ
เป็นวิธีการกินและอาหารประจำถิ่นของชาวบ้านคลองศกโบราณเลยล่ะค่ะ
ใครสนใจหรือมีโอกาสได้ลงใต้ไปเที่ยวที่สุราธานี
ก็ลองแวะไปชิมเมนูแกงส้มระกำป่าปลากดโบราณ
ที่ร้านคลองโศกแคมป์อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ
ไปหอมอร่อยกันต่อกับเมนูปลาย่างทรงเครื่องสูตรโบราณ ซึ่งเกิดจากฝีมือของ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองบ้านเจ๊บีลังตำบลเจ๊บีลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาเน้นการนำสมุนไพรมายัดไส้ลงในท้องของปลาโอดำ
ถอดกล้างออกมาแล้วนั่นเองค่ะ
จากนั้นก็จะนำไปย่างบนเตาถ่านด้วยไฟอ่อนเพื่อให้เนื้อปลาสุกทั้งตัว
แถมยังส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว
ซึ่งที่นี่ชาวบ้านเขาก็ถือว่าเป็นเมนูโบราณที่อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพค่ะ
โดยสูตรปลาย่างนี้ก็บอกเลยว่าส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น
ซึ่งเวลาญาติพี่น้องมาหากันที่บ้านก็มักจะนำเมนูนี้ให้กินกันเป็นประจำค่ะ
ส่วนวัตถุดิบสำคัญนี่เลยค่ะปลาโอดำ
ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากแพลใกล้บ้านและยังทำขายได้ในตัวละหกสิบบาทอีกด้วย
ใครสนใจก็สามารถไปหาชิมหรือสั่งซื้อได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ
กินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้ค่ะ
ต่อกันเลยกับขนมบอกโบราณที่จังหวัดสงขลา
แวะไปที่ร้านอาหารมุสลิมบริเวณสี่แยกถนนนางงามตัดกับถนนพัทลุงในเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะ
ซึ่งในร้านนี้ก็จะมีขนมบอกโบราณเจ้าเดียวในเมืองสงขลาอยู่ด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งขนมนี้ก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ และมะพร้าว
นำไปผ่านกรรมวิธีการผสมทั้งเข้าเตาอบเข้ากระบอกจากนั้นก็จะนำมาคลุกกับมะพร้าว
แค่นี้ล่ะค่ะเราก็จะได้ชิมรสชาติหอมหวานมันเค็มตามสูตรโบราณที่สืบทอดกันมาแล้วล่ะค่ะ
ส่วนราคาก็ไม่แพงเลย ขายเพียงห่อละ ยี่สิบ บาท มีถึง หก ชิ้น
และยังแยกเป็นแป้งอีกสามชิ้นด้วยนะคะข้าวเหนียวอีกสามชิ้นอยู่ในห่อเดียวกันโอ้โหคุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียวค่ะ
หากใครที่เดินทางมาเที่ยวสงขลาก็อย่าลืมแวะมาชิมรสชาติของขนมบอก ชิมแล้วอย่าลืมมาบอกต่อชาวตลอดข่าวนะคะ
น่ากินน่าทานมาก เป็นขนมโบราณคาวหวานที่หายากนะคะมีโอกาสไปลิ้มลองกันนะ